มีปืนเข้าไป คนปกติ
เข้าไปโดยที่ไม่แจ้งให้ทางอุทยานทราบถูกไหมฮะเจตนาสองนะเอาเหล้าเข้าไป คนไปเที่ยวป่าครับ เอาเหล้าเข้าไปเนี่ย ผมถามว่า
เป็นไปได้แค่ไหนว่าจะไปเที่ยวนั่งปรบมือร้องเพลงกัน นะฮะ
เพราะผมไม่ได้ไม่ได้ว่าเพิ่งทำงานเมื่อวาน ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็มันก็มีองค์ประกอบให้สงสัยอยู่แล้ว

เจอเนี่ยลักษณะการเจอเนี่ยเข้าไปเนี่ยเข้าไปเป็นขบวนถูกไหมฮะเข้าไปเป็นขบวน
เพราะฉะนั้นไปก็ผมก็ถามแล้วมาทั้งหมดด้วยกันหกคันใช่ไหมครับมาด้วยกันหกคัน
ไม่เป็นความจริงครับ ไม่ได้เป็นเจตนาที่เขาไปล่าเลยครับ
ทีมงานคือเป็นเป็นคนมีอายุคือตั้งใจจะไปทำบุญแล้วก็ถวายปัจจัย
วัดนี้เคยเข้าไปบ่อยเหรอ ผมเออผมไม่เคยเข้าไปฮะ
อ่าแล้วไปยังไงวันนี้ แต่ว่าแต่ว่าคนที่ที่ที่เนี่ยเขาเขาเคยให้เป็นประจำ อ่าฮะ
ถ้าผมซื้อมาคนเขาไม่รู้เรื่อง
ซื้อไงซื้อที่ไหน

เพราะว่ามันมีมอไซค์มองอยู่
ก็เลย ไปซื้อมาเพราะว่าหนึ่งมัน
มันให้มาเป็นถุงหรือว่ามันให้มาเป็นขาหรือว่า
ให้เป็นเป็นถุงถุงเป็นเป็นถาด

มอบตัวแล้วว่าหนึ่งว่าผมมากู

ครับผมเพราะผมซื้อมาเพราะว่าหนึ่งคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ปืนลูกกดปืนของของ ปืนไรเฟิลของเรา อ่าของชายแล้ว
แล้วปืนสั้นเป็นของ น้อยคนหนึ่ง แล้วกระสุน
กระสุน เอ สิบหก เอพวกนี้คือของของ

หมีขออีกแล้ว แต่ว่าเอาเอาของวันนี้ก่อนนะคะข่าวที่เพิ่งจะเกิดในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ เพราะว่าทั้งคณะ สิบห้า คนเป็นเด็กซะสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นรายชื่อ สิบเอ็ด คนเท่านั้น สิบเอ็ด คนเนี่ยนะคะยังยืนยันเหมือนเดิมปฏิเสธว่าไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์นะคะ เข้าไปทำบุญแล้วก็กลับออกมา ก็จะมีอาสาคนเดียวเท่านั้นที่รู้เรื่องรู้
แล้วก็บอกว่าอ๋อไปซื้อซากที่ว่านี้มาจากชาวบ้านไม่มีการล่าใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณผู้ชมฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กรมอุดนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าก็ค่อนข้างจะมั่นใจในพฤติการดูรถนะคะ
ดูของที่เอาไปด้วยดูอาวุธที่เอาไปนะคะก็เหมือนจะมั่นใจ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานค่ะ
ตกลงเนี่ยคือแค่ครอบครองหรือไปล่ามาเลย
อันนี้รอเป็นเดือนนะคะจากคำให้สัมภาษณ์ของรองศรีวรา
แต่ว่าพอเปิดมาข่าวนี้ก่อนหน้านี้อาจารย์เพิ่งบอกว่า
เดี๋ยวทวงให้เรื่องคดีเสือดำเดี๋ยวเอามาเล่าให้
ไม่ทันได้รู้เสือดำหมีขอตามมานะคะ
เราคุยกับสัปดาห์ที่แล้วก็มาคุณภาคภูมิหลายวันนะคะ
อาจารย์ปรเมฆค่ะรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสวัสดีค่ะ
มีคนเข้าใจแล้วว่าอาจารย์เป็นพิธีกรนะเนี่ย
เป็นแขกรับเชิญ ใช่ค่ะอาทิตย์ที่แล้วคุณภาคภูมิเป็นแขกรับเชิญให้อาจารย์นะ
อาจารย์เนี่ยค่ะคือเอาไปเอามาเรื่องนี้ตีคู่กันไปนะคะ
เสือดำมีขอเสือดำมีขอ น่าสนใจเป็นเรื่องน่าสนใจ
คุณผู้ชมคะเราเรียกว่าหมีขอก็จริงแต่ว่าจากคนที่รู้
ก็บอกว่าจริงแล้วไม่ได้เป็นหมีหน้าเขาเหมือนหมีเฉย
แต่มันคือมันคือสัตว์ในตระกูลชะมดนะคะ
แล้วก็เผลอเรียกว่าหมีกระรอกซะด้วยซ้ำเพราะว่าหางเหมือนกระรอก
อันนี้ท่านอ่านตามเลยนะคะคุณผู้ชมแต่เขาก็เหมือนหมีจริงๆนะ
เขาก็เหมือนหมีนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่รู้ล่ะ
ว่าตกลงแล้วหมีขอที่เราเรียกกันที่เป็นจำพวกชะมดอีเห็นเนี่ย
มันเป็นที่นิยมหรือเปล่าไม่ทราบเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คนที่ทราบนะคะ
ต้องถามว่ามันเป็นสัตว์สงวนไหม

หรือจบเลยเหรอคะจบเลย

เป็นสัตว์สงวนเป็นสัตว์คุ้มครองมันมีมันมีอยู่สองสามประเภท
คืออย่างที่บอกนะคะถ้าเป็นสัตว์คุ้มครองก็คือเข้ารักษณะสัตว์ป่าที่ห้ามล่าห้ามค้า
ห้ามนำเข้าห้ามส่งออกแล้วก็มีในครอบครองไม่ได้

แต่ทีนี้ที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตกลงล่าไม่ล่าหรือแค่ครอบครองเพราะโทษต่างกัน

ไม่เหมือนไอ้นุ่นได้ทั้งตัวไอ้นี่ได้แต่ขา
อ๋อ อันไหนยากกว่า

อันนั้นว่ายากแล้วอันนี้ยากกว่าเหรอฮะ
อันนี้ยากกว่าอันนี้มันคือถ้าจะรู้ว่าล่าต้องเอาตัวเสือเอาตัวหมีมาหมีอยู่ไหนล่ะคะ
ถูกไหมล่ะอันนั้นได้ทั้งตัวนั้นได้ทั้งตัวได้ทั้งหัวกระโหลกกระโหลกอยู่ครบ
ไก่ป่าหลังขาวหลังเทาทั้งขาทั้งหัวอยู่ครบ
นี่ได้แต่เท้าไว้ดูกับมือไว้ดูต่างหน้า ค่ะ

ที่เจอวันนี้มันจะตั้งข้อหาล่าก็ยังยากเลยถ้าถามกันตรงนะ

คือตามข้อหาที่เอาตามข่าวก่อนนะคะอาจารย์
ข้อหาเนี่ยก็มีคือยังไปไม่ถึงล่า
เพราะต้องพิสูจน์ก่อนว่าฆ่ามาเองหรือเปล่า

หรือว่ามีแค่ครอบครองตามที่บอกว่าซื้อมาจากชาวบ้าน

ล่าเองกับแค่มีครอบครองโทษต่างกัน

เอางี้คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
มีหมีอยู่ในรถอย่างนี้ผิดแล้วอย่างน้อยข้อหาหนึ่งถูกไหมอาจารย์
มีซากสัตว์ ไว้ใน
ซากสัตว์สงวนสัตว์ป่าไว้ในความครอบครอง

วิเคราะห์ที่ประเด็นว่าอยู่ในรถใครคนนั้นผิดก่อน

ทีนี้คนอื่นจะร่วมครอบครองหรือไม่อันนี้เป็นประเด็น
คือตามคำให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะซากที่ว่านี้อยู่ในรถของอาสาสมัครคนหนึ่ง
ซึ่งก็ให้สัมภาษณ์ตามข่าวไว้นะบอกว่าคนอื่นไม่รู้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยซื้อเองก่อน

ไม่ได้แอบแต่ว่าคือขบวนเขาไปก่อนไงแล้วอันนี้ก็ตามไปไงอ่า

อันนี้อาจารย์พยายามสืบเหมือนในศาลนะวะ

คือถ้า เราไม่รู้ข้อเท็จจริงวันนี้นะต้องยอมรับว่าเราไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่ว่าตั้งข้อสังเกตเท่านั้นเอง
เอาเฉพาะซากหมีอยู่คันท้ายค่ะอยู่คันที่ห้า

ที่รู้รายละเอียดเพราะว่าเหตุเพิ่งเกิดนะคะ

แล้วก็ถ้าตามข่าวก็จะมีการฝากขัง
อาจารย์ถ้าสมมุติเราเทียบเสือดำกับหมีขอก่อนนะคะ
คือถ้าพิสูจน์ได้ว่าทำจริงความผิดเท่ากันใช่ไหมคะ
เช่นมีครอบครองความผิดก็จะเท่ากัน
แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าล่าความผิดก็จะเพิ่มขึ้นของทั้งสองคดี
แต่ทีนี้การพิสูจน์ถ้าให้อาจารย์เทียบอาจารย์บอกว่าเสือดำง่ายกว่า

เพราะฉะนั้นถ้าเสือดำง่ายกว่าก็ไม่น่าช้าสิเนอะ
ก็มันมีกระบวนการที่เขามีเทคนิคนิดหน่อยในการใช้
เดี๋ยวค่อยคุยตอนจบ เดี๋ยวนี้คุยเรื่องเสือดำด้วยนะอ่างั้นมาหมีขอก่อนขออนุญาตเรียกหมี

อาจารย์คือการไปเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
คือทั้งคณะมีสิบห้าเป็นน้องเป็นเด็กซะสี่นะคะ

ทีนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด ที่ใช้ชื่อว่ามี สิบเอ็ด คนเนี่ยนะคะที่ถูกตั้งข้อหา
คนนี้เนี่ยถ้าสมมุติจะ

หรือถ้าพิสูจน์ได้ว่าอยู่ในรถของใครคนใดคนหนึ่งคนอื่นไม่เกี่ยว

ถ้าคนที่เขาบอกเขาซื้อเขาครอบครองเอง

อันนี้ตั้งสิบเอ็ดคนรถตั้งห้าหกคัน

แล้วทีนี้คดีนี้มันหนักตรงไหน

ผู้ต้องหาคนหนึ่งเป็นข้าราชการเนี่ย

แล้วหน่วยงานนี้มีหน้าที่ต้องร่วมสอบสวนคดีประเภทนี้

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต้องร่วมเป็นพนักงานสอบสวน

เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ที่รู้รายละเอียดมากกว่าเรา

เราจะคุยกับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม

สำหรับผอดำรงโพสิริค่ะ

พอวันนี้วันนี้ประชุมวันนี้สอบ
หรือวันนี้ทำอะไรกันไปบ้างคะในพื้นที่อะค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็มีการเข้าพื้นที่ที่
คาดว่าจะเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ก็มีเจ้าที่ของทางอุทยานนะครับ
เข้าร่วมกับทางเจ้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพื่อเข้าไป หาหลักฐาน
แล้วก็หาพยานในพื้นที่นะครับ

ขออภัยค่ะที่ฉันเรียกชื่อท่านผิดผอดำรัฐนะคะ
พอค่ะ เท่าที่ตามข่าวออกมาทั้งคณะมีรถหกคันถูกต้องนะคะ

แล้วก็ทั้งคณะมีสิบห้าคนแต่ว่าเป็นเด็กซะสี่ถูกต้องนะคะ

คนเท่านั้นที่ตอนนี้ถูกตั้งข้อกล่าวหาถูกไหมคะ
ครับตอนนี้คือที่ที่ล่าสุดที่เราได้รับสายข่าวว่าจริงๆสิบสองนะครับ
คนแล้วก็เป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ย๓คนครับ
อ่าตอนนี้ที่เราได้รับข้อมูลก็คือ
มีเป็นที่เราดำเนินการไว้สิบสองคนนะนะ
เป็นผู้ชายสิบผู้หญิงสองแล้วก็เป็นเยาวชนเสียสามนะครับ

เยาวชนนี่คือบวกจากสิบสองใช่ไหมคะ
ครับแยกจากสิบสองนั้นครับผมครับ

ท่านตอนนี้เนี่ยข้อกล่าวหาที่ตั้งกับสิบสองคนมีทั้งหมดเจ็ดข้อหาป่ะคะ เก้าค่ะ เอ่อเก้าข้อหานะครับ ครับ
ครับ อะไรอะไรที่อะไรที่
ถูกตั้งตั้งแต่แรกตอนที่เจ้าหน้าที่อุทยานไปพบเลยคะ ครับ
ก็คืออยากจะนำเล่าโดยสรุปอย่างนี้นะครับก็วันเกิดเหตุนะครับก็เนื่องจากวันนั้นพอดี
ตัวที่ทำการอุติารครับแล้วนึยทำให้ที่
ก็มีเจ้าหน้าที่ เฝ้าอยู่คนเดียวนะครับก็กับภรรยาเขา
ซึ่งคณะเนี่ยได้เข้าไปแล้วก็ได้ แจ้งกับทางเจ้าที่เราว่า
จะเข้าไปทำบุญแล้วก็แสดงตัวว่าตัวเองเป็นประหลัดนะครับ
แล้วก็บอกว่าได้รับอนุญาตจากหัวหน้าแล้วนะครับ
เจ้าที่ดังกล่าวก็เห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและอีกอย่างก็
ด้วยความที่ตัวเองก็เป็นระดับลูกจ้างระดับลูกจ้างชั่วคราว ผู้น้อยผู้น้อย
ใช่ครับทีนี้พอเข้าไปปุ๊บแต่เขาก็ยังดีนะเขาเกิดมีความรู้สึกสงนใจหรือยังไง
ว่าเอ๊ะหัวหน้าอุทยานไม่เคยอนุญาตเรื่องพวกอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยขับรถมอไซค์ออกมาจากจุดตรงนั้นเพื่อมาหาสัญญาณโทรศัพท์
เนื่องจากตรงหน่วยพิทักษ์ตรงนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ก็ขับออกมาสี่กิโลเพื่อ ได้จุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์ ค่ะค่ะ อืม
ก็โทรมาสอบถามแล้วก็รายงานข้อมูล เมื่อหัวหน้าอุทยานรับทราบแล้วก็พอดีมันเป็นช่วงที่ใกล้จะมืด
แล้วก็อีกวันก็เข้าไปพอเข้าไปก็เลยไปเจอ
ตอนไปเจอลักษณะแวบแรกวินาทีแรกที่ไปเจอเนี่ยคือไปเจอด้วยสภาพแบบไหนคะ
ก็ขับเห็นขับรถสวนสวนกันมานะฮะก็เลยขอแสดงตัวแล้วก็ขออนุญาตที่จะ ตรวจค้นนะครับ
แสดงตัวครับผม

ขับสวนกันคือแปลว่าคณะกำลังออกมาเหรอคะ?
ใช่ฮะกำลังออกมาแล้วฮะออกหลุดจากเขตอุทยานเรามาประมาณสัก กิโลสองกิโลเนี่ยครับ

ออกจากเขตอุทยานหนึ่งถึงสองกิโล

ท่านค่ะคือตกลงแล้วพื้นที่ที่เจอเนี่ยคือนอกอุทยานแต่สามารถบอกได้ว่าเข้าไปในอุทยานแน่ๆ

แล้วก็ตอนที่เข้าไปที่เจ้าหน้าที่ผู้น้อยบอกเนี่ยคือมาเอกใจทีหลังว่าหัวหน้าอุทยานไม่น่าให้เข้าอย่างนั้นเหรอคะ ใช่

แล้วปกติอุทยานเข้าไม่ได้เหรอคะท่านก็เข้าได้ไม่ใช่เหรอคะ จริงจริง
จริงเข้าได้ฮะแต่ต้องมีการขออนุญาตที่ถูกต้องนะครับขออนุญาตอย่างนี้เข้าไปดำเนินกิจกรรมอะไรก็มีการขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ
อย่างเช่นก็เหมือนกรณีอย่างเช่นที่ในทุกใหญ่ครับก็มีการขออนุญาตได้นะครับ
ในพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะมีเหตุอ้างว่าเนื่องจากมีสำนักสงฆ์นะครับก็จะขอเข้าไปทำบุญมั่งขอเข้าไปบางทีก็ไปบริจาคสิ่งของให้ เด็กนักเรียนอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ

ค่ะที่ฉันถามแทรกท่านแบบนี้เลยไหนๆพูดถึงแล้วคือในคือเวลาที่คณะนี้บอกว่าไปทำบุญมาไปสำนักสงฆ์มาคือแปลว่าสำนักสงฆ์อยู่ในพื้นที่อุทยานถูกต้องไหมคะ

ก็แล้วแต่ในพื้นที่อุทยานเนี่ยนะคะทั้งหมดกี่แห่งคะ
ในไซโยกนี่มีหลายแห่งนะครับเดี๋ยวข้อมูลอาจจะยังไม่ชัดเจน
แต่มีแน่ อ่าแล้วแล้วตามปกติญาติญาติโยมเข้าไปทำบุญบ่อยไหมคะ อยู่หลายแห่งครับผม
ส่วนใหญ่จริงก็จะเป็นเฉพาะชาวบ้านนะที่อยู่ในที่อยู่ตาม ตามเงื่อนไข
ที่อยู่ในเขตป่านุรักษ์เรานะครับเขาก็มีหาสิ่งจุดยึดเหนียวจิตใจ
ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ส่วนคนนอกก็มีบ้างนะครับแต่ไม่มากครับ
ดังไหมผอค่ะดังไหมสำนักสงฆ์อะค่ะ
ไม่ก็ก็มันความดังนี้ก็แล้วแต่ความศรัทธานะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่า
จะแบบขนกันเข้าไปไปทำบุญหรือไม่แค่อยากทราบพฤติการทั่วไปนะคะ
ครับคือจริงแล้วก็มีลักษณะนี้แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับเราเราก็คือจะจะพิจารณาดูนะฮะ
ดูลักษณะว่าเออมีเจตนาอย่างไรอะไรแต่คราวนี้ต้องยอมรับว่า
เป็นจังหวะที่เจ้าที่เราเนี่ยครับถูกเรียกเข้ามาประชุมที่ตรงในส่วนกลาง

ทีนี้พอค่ะสรุปว่าเมื่อเจอกันแล้ว
ตกลงคณะนี้ได้ขออนุญาตจริงอย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ตอนแรกขาเข้าไหมคะ ครับก็คือพอเราพบแล้วก็ขอ
ขอก็ขอแสดงตัวแล้วก็ขอตรวจค้นนะครับ
ซึ่งก็ไม่ทาง บุคคลที่ แจ้งว่าตัวเองเป็นประหลัดนั้น
ก็ไม่ไม่ยินยอมนะฮะไม่ยินยอม
จนกระทั่งเราก็เลยต้องกล่อมแล้วก็เชิญตัว
แล้วก็ทางรถเนี่ยให้มาที่ทำการที่อุทยานแห่งชาติไซโยกนะครับ
ไม่ยินยอมให้ตรวจเหรอคะ?

ยินยอมให้ตรวจคณะเหรอคะ?
ครับครับครับตอนแรกไม่ยินยอมครับ
แล้วก็พอมาถึงที่ทำการอุทยานแล้วนะเราก็ยังขอยืนยันขอตรวจค้น
จนกระทั่งไม่ยินยอมเราก็เลยต้องประสานไปทาง ตำรวจนะครับ
แล้วก็ทางทางทหารลศเนี่ยครับซึ่งมีอำนาจนะครับ
ก็เข้ามาร่วมด้วยก็ตอนหลังก็ยินยอมตรวจค้น
ก็ปรากฏว่าก็แล้วก็พบอาวุธอาวุธปืนประจำกายนะครับ
ซึ่งประหลัดพกอยู่ด้วยครับ
ค่ะ เอ่อ ตกลงแล้ว คณะของประหลัดท่านนี้เนี่ย ครับผม
ได้ขออนุญาตก่อนเข้าอุทยานจริงหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับทางเจ้าที่ยืนยันแล้วครับไม่มีการขออนุญาตครับ
ไม่มีขออนุญาตนะคะแล้วก็เวลาที่เราเห็นคณะเนี่ย
คือรถเขาเรียงกันเป็นแบบเรียงกันเป็นแถวยาวเลยเหรอคะหกคันต่อต่อกันมา

หลัดท่านนี้อยู่คันที่เท่าไหร่คะ

หลัดในรถประหลัดเนี่ยมีแค่ปืนประจำตัวของประหลัดเท่านั้นใช่ไหมคะ

ไม่มีปืนอื่นเลยหรือแม้กระทั่งเครื่องที่ใช้เกี่ยวกับอาวุธ
เกี่ยวกับปืนกระสุนหรือใดก็แล้วแต่ไม่มีอยู่ในรถคันนั้นเลยใช่ไหมค
ที่สี่ขณะนี้ที่เราตรวจไม่มีนะครับไม่มี
จะไปพบในคันที่ห้าครับที่เป็น ปืนไลเฟิลติดกล้องนะครับ
พร้อมทั้งเครื่องกระสุนแล้วก็มีซากของหมีขอครับผม
ของกลางที่เป็นปืนและซากอยู่คันที่๕
ซึ่งเป็นของอาสาสมัครใช่ไหมคะตามข่าว
ใช่ครับอาสาสมัครขับมาครับ
ซากหมีที่พบเนี่ยอยู่ในอยู่ในลักษณะไหนคะ
อยู่ในห่อซึ่งเก็บซุกเอาไว้นะครับซึ่งเราก็
พอหลังจากตรวจเราก็ค้นหมดนะครับค้นหมดจนพบนะครับ
ตอนที่ตอนที่ให้ข้อมูลว่าเข้าไปในสำนักสงฆ์เนี่ย
คือเราเราถามจากกี่คนคะผอค่ะ
คือคือจากที่เขาก็ถามทั้งบุคคลที่เข้าไปด้วยในนั้น
เขาก็บอกว่าเนี่ยก็เข้าไปทำบุญนะครับ
แล้วตอนหลังก็ทางทางทางประหลัดก็บอกว่าอ่า
จะไม่ให้ปากคำแล้วก็ขอจะไปให้ปากคำในชั้นในชั้นนู้นอีกทีหนึ่งครับในชั้นนี้ครับ
เราก็เลยไม่ได้ข้อมูลตรงนี้เท่าไหร่ครับผม
ผอค่ะสำนักสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่อุทยานเนี่ยนะคะ

มันก็ไม่มีที่พักถึงไปถึงขนาดไปพักค้างแรมได้หรอกครับ
ก็นึกสภาพว่าเป็นสำนักสงฆ์ป่านะครับก็จริงก็อยู่ตามเงื่อนไข
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็คือ ไป จำวัดอยู่แล้วก็มีสร้าง สิ่งปลูกสร้างง่ายๆชั่วคราวอยู่นะครับ
แล้วก็เลยเรานำมาเข้าโครงการพุทธอุทยานเพื่อเป็นโครงการร่วมกัน
อืม นอกเหนือจากปืนพก ของประหลัดซึ่งเป็นอาวุธประจำกาย
แล้วก็ปืนไลฟนติดกล้องแล้วก็เครื่องอาวุธต่าง
บวกซากหมีเนี่ยนะคะอยู่ในคันที่ห้าประหลัดอยู่คันที่สี่เนี่ยนะคะ
เราไม่พบอาวุธในลักษณะอื่นเช่น
มีดเขียงอื่นใดเกลือที่ฉันพยายามนึกถึงคดีก่อนนะ
เกลือหรืออะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ อ๋อครับในในชั้นนี้ยังยังไม่พบแต่มีมีดครับ
มีดก็เป็นลักษณะมีดมีดครัวเหมือนกันครับผม

ท่านคะที่ที่ทุกคนให้ข้อมูลว่าไปทำบุญแล้วก็กลับออกมาเนี่ยนะคะ
โดยปกติแล้ว เวลาอนุญาตให้เข้าไปในอุทยานเนี่ย

ว่าไปตรงจุดไหนค้างหรือไม่เข้ากี่โมงออกกี่โมง
อันนี้ในกรณีถ้าขออนุญาตต้องแจ้งหมดถูกไหมคะ?

ค่ะท่านในพื้นที่อุทยานที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ย

ฉันเรียกถูกได้ไหมถ้าเรียกเขาหมีขอถูกใช่ไหมคะ?

คือจริงหมีขอเนี่ยก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับ
ก็ถือว่า ก็อยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ
ที่ที่จะต้องดูแลไว้ครับ

ว่าด้วยการเข้าไปในเขตอุทยานนะครับ
ไม่สามารถที่จะเข้าได้ขออนุญาตได้ทุกที่นะครับ
เราก็ไม่เคยอนุญาตให้เข้านะครับ ครับ ค่ะ
แต่กรณีนี้เขาเขาก็อ้างว่าเขาก็คือนะครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ได้ประสานกับทางหัวหน้าอุทยานแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราที่ระดับลูกจ้างก็ซึ่งวันนั้นก็อยู่คนเดียวนะ
ภรรยาเขาก็อาจจะไม่มีความเฉลี่ยวตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ดิฉันเข้าใจค่ะเข้าใจสถานการณ์ดี
ทีนี้ในส่วนของหมีขอในพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่เขาไปกันเนี่ยนะคะ
หมีขอเนี่ยเจอเจอเยอะไหมคะผอ.
ก็จากจากจากข้อมูลที่เราได้รับรายงานจากทีมวิชาการนะครับ
ก็ในโซนพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีผืนป่าอนุรักษ์เนี่ย
ซึ่งเป็นผืนใหญ่นะฮะนับเจ็ดล้านไร่เนี่ยครับ
ก็ถือว่าพบอยู่กระจายทั่วไปนะครับ
แต่ก็ถือว่าจะมากไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ตอบว่ามีพอสมควรครับมีพอสมควร
เขาเป็นหมีแบบหนีไวไหมคะขี้กลัวแบบได้ยินเสียงแล้วตกใจวิ่ง
จริงเขาเป็นสัตว์อยู่ในตระกูลชะมดนะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะเชื่องช้าครับ ครับค่ะเออ

เขาจะนึกภาพออกจะช้าหน่อย

ที่ผอบอกว่าก็จะมีบ้างชาวบ้านที่ได้รับอนุญาตที่ให้อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ด้วยเงื่อนไขที่เราเข้าใจกันได้เนี่ยนะคะ
คำถามคือคนที่ได้อนุญาตให้อยู่ในพื้นที่เนี่ยมีสิทธิ์ล่าหมีไหมคะ
จริงคือสมัยเราก็เชื่อว่าด้วยความที่เขาอยู่ในป่า
แต่จากการที่เราลงไปทำความเข้าใจนะครับ
แล้วก็คิดว่าปัจจุบันนี้นะ
ชาวบ้านที่อยู่ตามเงื่อนไขตามมติคณะรัฐมนตรีสามสิบมิถุนายนนะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยพบนะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพบนะครับที่เราเข้าไปตรวจ
คือเราจะมีการ เดินลาดตะเวนนะครับของเจ้าที่พิทักษ์ป่าอยู่ต่อเนื่องนะครับ
ก็เข้าไปพบปะพูดคุยนะครับแล้วก็ตรวจเยี่ยม
ก็ไม่พบนะครับว่าชาวบ้านมีการทำครับผมล่าสัตว์อยู่
หมีขอเนี่ยปกติเขากินกันไหมคะผอ มันมีความเชื่ออะไรเรื่องกินหมีหมี

จะอยู่ตระกูลเหมือนพวก อีเห็นพวกชะมดเนี่ยก็ ก็กินกันครับกินกัน
ท่านถ้าสมมุติเราเชื่อตามคำคำบอกของคณะเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าชาวบ้านมาขายแล้วซื้อเอาไว้
มันเป็นไปได้กับสิ่งที่เจ้าหน้าที่อุทยานรู้ไหมคะเช่น
มันเป็นเรื่องปกติอาจจะมีชาวบ้านที่เขาล่าไว้ขาย
ล่าไว้กินเองอะไรอย่างเงี้ยคือมันไปด้วยกันได้ไหมคะ?
คือมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็ถ้าถามว่า
เพราะเราก็คิดว่าชาวบ้านในนั้นนะครับจากที่เราได้รับรายงานคือ
เราทำความตกลงอะไรกันทุกอย่างเนี่ยชาวบ้านให้ความร่วมมือดีมากครับ
ว่า เป็นมาจากตัวเดียวกันหรือไม่นะครับ
ผมว่าน่าจะเป็นตัวพิสูจน์ที่ดีที่สุดครับผม
ตามปกติถ้ามีการอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่ได้
อย่างปืนไรเฟิลติดกล้องหรือใดก็แล้วแต่ที่ท่านพบเนี่ยนะคะ

ถูกต้องครับ
มีอะไรบ้างคะที่โดยพฤติการทั้งหมดที่เห็นแล้ว
หัวหน้าอุทยานแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานมองว่ามันไม่น่าจะเข้าไปทำบุญ
อะไรคือสิ่งที่ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ที่ทางคณะต้องชี้แจงให้ได้คะ
คือถ้าเข้าไปด้วยวัตถุประสงค์เพื่อจะอย่างที่กล่าวอ้าง
คือเพื่อจะไปทำบุญจริงก็สามารถที่จะ จะเรียนมาทางอุทยานได้
คือทำเรื่องมาแจ้งได้แล้วความจริงเราก็มีการร่วมกันกับชาวบ้านมั่งหรืออะไร
ก็ไปพัฒนาวัดหรืออะไรร่วมกัน
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างว่าไปแต่ไม่ได้มาขออนุญาต
แล้วก็ไป บอกกับเจ้าหน้าที่ของเราซึ่งเฝ้าอยู่คนเดียวว่าได้รับอนุญาตแล้ว
อันนี้เรามองว่าไม่น่าจะสมเหตุสมผลครับผม
มีเหล้ายามากมายแค่ไหนคะในคณะนี้ค่ะ
จำนวนเป็นขวดเป็นลิตรนี่ไม่แน่ใจแต่ว่ามีครับ
ก็พอดีตรงนี้อยู่ในบันทึก ของการที่ทำ คดีอยู่นะครับก็เดี๋ยวรายละเอียด

คือตั้งใจที่จะไปไปพักแรม
ก็ถ้าตามทางต้องดูชิ้นเนื้อนะครับว่าสมบูรณ์ขนาดไหน
แต่ก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ทางสัตวแพทย์ของกรมยาเรานะ
น่าจะใช้เวลาอย่างเต็มที่ก็น่าจะสักสองสามสัปดาห์ครับผม
พอขอคำถามสุดท้ายค่ะลักษณะของอุ้งเท้าที่เราเห็นเนี่ย
ดูจากขนาดอุ้งเท้าแล้วหมีเนี่ยจะเป็นหมีแบบยังเด็กอยู่

น่าจะโตเต็มวัยแล้วครับครับอยู่ในระดับกลางนะครับ
พอหนักใจไหมคะ หนักใจอะไรไหมคะคดี อ๋อไม่
ไม่หนักใจครับยืนยันว่าเราจะปฏิบัตินะครับ
เป็นไปตาม หลักของกฎหมายทุกประการนะครับ
แล้วก็ จะจะจะยืนยันว่าจะ ปกป้องนะครับผืนป่าอนุรักษ์
วันนี้นะครับไว้ให้กับพี่น้องคนไทยเราทุกคนนะครับ
ซึ่งเราจะดำเนินการอย่างนี้เหมือนกันทุกลายนะครับ
ไม่ จำเป็นว่าจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่หรือใครนะครับ ค่ะ
ถือว่าตรงนี้แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ของเรา
ซึ่งได้ปฏิบัติงานอยู่ในระดับพื้นที่ครับผม

ส่วนเขาจะผิดจริงหรือไม่เดี๋ยวว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ

ครับ ครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ
อาจารย์เราไม่มีเวลาคุยกันขอโฆษณาก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อสักครู่ค่ะ

แต่อย่างที่อาจารย์ปรเมฆบอกคือถ้าถามความง่าย

ในการพิสูจน์ในการพิสูจน์พยานหลักฐานมันชัด

อุทยานจะสามารถตั้งเป็นประเด็นที่ให้ทางฝั่ง

ในการสอบสวนคดีเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
ฝ่ายปกครองต้องร่วมสอบ

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นฝ่ายปกครอง

เขาต้องมีคนตรงนั้นเข้ามาร่วมสอบ

ตามข้อ ตกลง หมายถึงคือคนของมหาดไทยต้องเข้ามาด้วย
ใช่คนของอำเภอคนของจังหวัด

เขากำหนดการคานอำนาจซึ่งกันและกัน

แต่ผมก็ว่าไม่น่าเป็นห่วงแล้วถ้าท่านผู้ว่าลงมา
เอาล่ะผู้ว่าใหญ่กว่าก็คงไม่มีปัญหาล่ะ

อันที่สองเนี่ยที่ฟังดูเมื่อกี้น่าสนใจคือมันมีความ

เหล้าปืนไปทำบุญ

ไม่แต่มันก็แยกส่วนแยกเวลาของวันได้ไงอาจารย์

เดี๋ยวอาจารย์แต่ว่าโดยโดยพฤติการนะ

มีเหล้าจะไปทำบุญไม่ได้นี่

ไปเข้าป่าพกปืนด้วยเหรอ?
อะ ท่านประหลัดท่านอาจจะพก

เขาก็ใช้สำหรับอ่า เอช เค สามสิบสาม ปืนปืนปืนคล้ายๆ เอ็ม สิบหก อะ อันนี้มีนะครับทีนี้ถ้าถาม อะไรไม่รู้จักสัก ค่ะ
ผู้ชมเดี๋ยวขอขอโฆษณาอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจ้าที่อุทยานลงพื้นที่น่าจะไปทางเดียวกับที่อาจารย์ปรเมศบอกแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มาและ เชื่อว่าคงเก็บไว้แล้ว ไม่ว่าจะออกมาทางใดก็แล้วแต่คงเก็บหลัก ฐานไว้แล้ว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคำถามคือว่า ครับ อืม ครับ อ่าอ่า โอเค

ถ้าไม่เจอตัวหมีแล้วเอาแค่ครอบครอง
แล้วไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคันอื่นรู้
คดีนี้จะไปทางไหนสักครู่
เสือดำด้วยนะคะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าสรุปจากที่ทางผอให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก็คือสรุปแล้วไม่ได้มีการขออนุญาตจริงตาม ที่แจ้งเจ้า หน้าที่หนึ่งไม่ขอ
มีอาวุธปืนไรเฟิลซึ่งจริงๆก็เอาเข้าไม่ได้อยู่แล้ว ไม่เข้าไม่ได้อุทยานผิดตามมาตราสิบหกวงเล็บสิบห้า วงเล็บสิบหกห้ามคือ เอาแค่พฤติการนะตอนนี้คือว่า ไม่ได้ขออนุญาตแล้วโกหกอันนี้จริง ตามที่ผอ.ครับ บอกแล้วก็ปืนไรเฟิลยังไงก็เอาเข้าไม่ได้ อ่าส่วนเรื่องของไปสำนักสงฆ์แต่ทำไม เข้าไม่ได้
มี สุราอันนี้ต้องไปแก้ต่างดูนะคะ อ่าอาจารย์ถ้าไม่เจอซากหมีอะ มีสุราแล้วการไม่ยอมให้ ตรวจค้น ถ้าไม่เจอซากหมีก็มีมีมีเฉพาะข้อหาความผิดที่ครอบครองเฉยๆ ครอบครองซากสัตว์ป่าเฉยๆอัน นี้โทษไม่เกินสามปีเฉพาะในรถคันนั้นก่อนนะ ส่วนคนอื่นจะถึงหรือไม่เนี่ยอีกประเด็นหนึ่ง นะแต่ว่าถ้าเห็นเขาซื้อแล้วไม่ห้ามคนนี้ท่านปลัดซวยแน่ อ่า อ่า อ่า ค่ะ โอ้ยแต่ไม่มีใครเขาบอกว่าเห็นแล้วไม่ห้ามหรอกค่ะ ทีนี้มันไปซุกอยู่ไป

แล้วลำกล้องเนี่ยเขาไว้ป้องกันตัวหรือไว้ล่า
มันมีคำอธิบายที่ยังอธิบายไม่ได้อยู่นะเวลา
ปืนไลเฟิลเนี่ยอย่างน้อยผิดชั้นแรกแล้ว

แล้วมีลำกล้องเนี่ยมันบอกพฤติการว่าคุณเอาเข้าไปเพื่อทำอะไร

เพราะถ้าป้องกันตัวนี้ไม่ต้องส่อง
อาจารย์เหลือเวลาน้อยขอเสือดำหน่อย

ที่จริงเนี่ยของคุณเปรมชัยเนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมดสี่คดี
คดีที่หนึ่งเสือดำคดีที่สองปราบปรามทุจริตติดสินบน
คดีที่สามเรื่องปืนอีกสามกระบอก
คดีที่สี่นี่งาช้างสามสี่คู่นะครับ
ซึ่งงาช้างนี่โดนหลายคนทีนี้ถามว่าคดีชาวบ้านถามมาเยอะเหลือเกินว่า
ช้าช้าหายไปไหนไม่หายฟ้องไปแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้นัดตรวจพยานหลักฐานกันอยู่ แล้วจะเริ่มสืบพยานเนี่ยเท่าที่ทราบนะ ค่ะ
จะเริ่มสืบพยานวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาจะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา
ประมาณพยานกันประมาณยี่สิบปากศาลเขาก็เร่ง
หมายความว่ายี่สิบเจ็ดพฤศจิกธันวาเนี่ยคดีเสร็จเสร็จการพิจารณาสืบพยาน
เสร็จสืบและสารต้องทำคำพิพากษาแต่ผมว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญ
ท่านผู้รักษาทองพาภูมิคงส่งให้ท่านอธิบดีภาคภาคเจ็ดตรวจก่อน
ซึ่งถ้ากระบวนการตรวจก็น่าจะประมาณสองเดือน
คดีนี้น่าจะตัดสินในช่วงวันวาเลนไทย วันหนึ่งความรัก
จุ๊บใช่ไหมอาจารย์ ไม่รู้นะ

อาจารย์เรื่องล่ามีครอบครองเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ
แล้วก็มีเรื่องของปืนถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายเนี่ยนะคะเรื่องการติดสินบนเจ้าหน้าที่

งาช้างเนี่ยมีภรรยาท่านโดนด้วย
คดีที่มันช้าเนี่ยมันช้าเพราะว่าคุณเปรมชัยเนี่ยเขายื่นคำร้องว่า
ให้เอาคดีล่าเสือดำไปรวมกับคดีติดสินบน
ที่สารปราบปรามทุจริตภาคเจ็ด นะครับ
แต่สารอุทธรณ์เขาตัดวินิจฉัยมาแล้วให้แยก
ทำไมต้องเอาไปรวมคะ?
เขาก็อยากไปทีเดียวกันเนี่ยทีนี้กว่าสารอุทธรณ์จะพิจารณาเอาลงมา
มีคำสั่งว่าเป็นหน้าที่เป็นเรื่องของโจทย์เรื่องของอายการ
จะแยกฟ้องก็ได้หรือจะฟ้องรวมก็ได้
ในเมื่อคดีนี้เขาแยกฟ้องก็จบ

ไม่โจทย์จะฟ้องรวมก็ได้จะแยกกันก็ได้
คือกฎหมายเนี่ยบอกว่าฟ้องกรรมเดียวหลายเรื่องก็ได้

ซึ่งทางทางฝั่งคุณเปรมชัยก็เลยใช้สิทธิ์นี้ในการขอร
ให้รวมแต่ทีนี้ถ้าพอไปรวมไปเสร็จแล้วเนี่ย
สารอุทธรณ์สารภาคเจ็ดก็สารปราบปรามอาจจะแยกก็ได้

สารนี้เขาสำหรับการทุจริตเป็นหลัก

มันเป็นเทคนิคยืดระยะเวลาเหรอหรือไงคะหรือ
หรือเป็นสิทธิ์ของเขาทำได้ น่าจะใช่

ประวิงอะประวิงคดีให้มันล่าช้าไปหน่อย

ส่วนคดีนี้เขาน่าจะใช้ตามสิทธิ์เขานะ

ไม่ว่ากันเพราะมันเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ร้องได้ขอได้
วันนี้เราต้องบอกประชาชนว่า
เราไม่ได้ทิ้งคดีคดียังอยู่

ตกลงแล้วข้อหานักพยานหลักฐานเน้นเนี่ย

ว่าคุณเปรมชัยผิดตามข้อกล่าวหาในเรื่องล่าเสือดำ
ก็ถ้าอายการภาคเจ็ดท่านอธิบดีภาคเจ็ดท่านฟ้องมันก็ต้องหนักสิ

ท่านอธิบดีภาคเจ็ดปัจจุบันนั้นเป็นรองอัยการสุดแล้วนะ
ฝีมือฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาหรอก
ถ้าท่านพิจารณาอย่างนั้นมันก็ต้องมาพอสิ
อายการจะแกล้งฟ้องเขาได้ยังไงล่ะ

แต่หมายถึงว่าคือคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะ
มัดแน่นไหมสามารถพิสูจน์ได้จริง
ตามที่คนมองว่าอาจจะผิดไหม

เพราะมันมีคดีบางคดีที่เราเจอกันเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
บอกพยานไปกลับคำให้การไปเปลี่ยนบ้าง

อาจารย์การใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ?
ปลายเดือนพฤศจิกาไปจบที่ก่อนปีใหม่

เดือนแบบนี้พอไหมสำหรับคดีลักษณะแบบนี้

หวยเก็บหวยภาคเจ็ดก็ยังสอบตั้งสี่สิบปากเลย

เรื่องกรณีล่าเสือหรือมีครอบครองไก่ก็แล้วแต่
หรือเรื่องของปืนติดสินบนแล้วก็งาช้าง
ไม่สามารถเกี่ยวข้องใดกันได้เลย

ถ้าเรียงตามความสำคัญของคดีทั้งหมด
กรณีของคุณเปรมชัยคือเรื่องล่าถูกไหมอาจารย์?

ในส่วนของครอบครองต้องพิสูจน์ด้วยเหรอครอบครองก็ครอบครอง

ก็อยู่ในอยู่ในบริเวณที่อยู่ในตัวเองครอบครอง

ว่ารถคันหน้าเขารู้จริงหรือเปล่า

ผู้ต้องหาสมมุติผู้เกี่ยวข้องสิบเอ็ดสิบสองคน
ถ้าพนักงานสอบสวนฝีมือดีเนี่ยนะ

แล้วถ้าสอบให้ดีนะสอบเด็กสิบหกอะ
ถ้าพนักงานสอบสวนมือฉมังนะ

เอางี้เอาอารมณ์ของคนตามข่าวก่อน
มีความเชื่อนำไปพอสมควรนะคะ

ว่าน่าจะเกิดการกระทำผิดจริง

แง่ของความเชื่อที่ติดตามข่าวแล้วไปแบบนั้น

สมมุติสมมุติว่าการสู้คดีในศาล
ไม่ว่าทางฝั่งของคุณเปรมชัยจะเตรียมใดมา
หรือทนายเก่งชะกาดใดมาก็แล้วแต่
ถ้าสู้กรณีล่านะ
เบาสุดก็คือหลุดเลย

เบาสุดน่าจะเป็นไปได้ที่อาจจะหลุดเลยเรื่องล่า
ถ้าถามความเห็นผมนะผมว่าไม่

แม้กระทั่งทีมงานของพนักงานในการ
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา

อยากให้มั่นใจเอาไว้ เดี๋ยวตามกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

จริงอาจารย์ตามให้นะ หมดเวลาแล้วค่ะ ตามให้ โอเค
หมีขออีกตัวขอบคุณอาจารย์นะคะ ครับผม

ร่วมกับคุณเขมสอนวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ